เอาไปที่บุรีรำเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
แม่ถึงขั้นต้องเอาเงินไปฝังดินตรงล้าวไก่

ไม่งั้นขอไปซื้อยา นะฮะยาบ้า อืม

ลูกเลี้ยงนะฮะตกเป็นธาตุยาเสพติดนะครับ

ก็ไถทุกวันเนี่ยจะไถแม่ปรากฏว่า
พ่อเลี้ยงก็ไปห้ามปืนลั่นเปรี้ยงก็ให้
นะปืนลั่นเปรี้ยงเขาให้ครับ
คือลูกเลี้ยงเนี่ยนะฮะรับเคราะห์ไป
นะครับคราวนี้เสียชีวิตครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านไร่
โนนเจริญหมู่เก้าตะบนสนามชัย

คนที่ถูกปืนลั่นใส่แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
คือนายลิขิตธรรมนิยม
หรือว่านุ่มอายุสามสิบสี่ปีนี่นอนอยู่นี่ฮะผ้าปิดแล้ว
ส่วนคู่กรณีเป็นพ่อเลี้ยงคือนายพรมภาระพลอายุห้าสิบเจ็ดปี

ในหนุ่มมาขอเงินห้าร้อยจากแม่
ก็คือนางตื้นศรีตะวันอายุหกสิบสี่ปี

เพราะรู้ว่าไอ้หนุ่มเนี่ยจะเอาไปซื้อยาบ้า
หนุ่มโมโหนักเลยทำร้ายแม่

แล้วถูกในหนุ่มคว้าเอาค้อนตอกตะปูเนี่ย

แล้วยังชักปืนออกมาจ่อมาจ่อในพรมด้วย
ก็เลยกระโดดเข้าไปแย่งปืนยื้อแย่งยื้อไปยื้อมา

ลูกเลี้ยงฟุบลงไปครับคุณผู้ชมฮะ ค่ะ

ตีแล้วตียุบตีตำสา

ยังพันยิงผมก็เลย ต่อสู้กัน พวกปืนก็แย่

โอ้โหในพรมก็ถูกแจ้งข้อหาไป
กระทำการประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ
ก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับโดยศพก็ถูกส่งไปผ่าชนะสูตร
ดูวิถีกระสุนนะฮะว่าตรงกับคำให้การของผู้ต้องหาหรือเปล่า
เพื่อเอาไปประกอบในสำนวนขณะที่นางตื้นเนี่ยฮะ
แม่ของในหนุ่มเนี่ยเล่าบอกว่าลูกชายเนี่ยเลิกกับเมียนะครับ
เพราะติดยานี่แหละเมียก็เลิกแล้วกลับมาอยู่กับแม่
กลับมาอยู่กับแม่แม่แต่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัว
ไถแม่แหละนะจะเอาเงินไปซื้อยาบ้าเสพ
แม่ไม่มีทางออกดูดูดูนี่คุณผู้ชมฮะนี่นี่
เดี๋ยวจะหาว่าโม้ ขุดฝังจริงนะเนี่ย
เอาเงินใส่ถุงไปฝังดินข้างล้าวไก่เพราะกลัวลูกจะมาไถ
สุดท้ายเรื่องทั้งหมดก็เกิดขึ้นเพราะยาเสพติดแท้ครับ